คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
กับผมคิงพีรวัตรอัธนาคนะครับ พอดแคสต์ของเรานั้นจะมาพูดคุยกันกับ
ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มต้นธุรกิจจนกระทั่งถึงวันที่ประสบความสำเร็จครับ
ทุกคนครับวันนี้ธุรกิจที่เราจะพูดคุยกันนั้น
เป็นหนึ่งในธุรกิจที่เป็นหัวใจหลักของประเทศเลยครับ นั่นคือธุรกิจที่เกี่ยวกับการเกษตร
พอพูดถึงเรื่องการเกษตรแน่นอนว่า
หนึ่งในสิ่งที่สำคัญคือน้ำครับ บริษัทที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้
ทำธุรกิจอุปกรณ์ระบบน้ำเพื่อการเกษตร
ถือว่าเป็นแถวหน้าของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ในวันนี้ครับเราพูดคุยกัน
กับคุณสุรศักดิ์วงศ์ชินศรีผู้บริหารบริษัทสุแอนสุอินเตอร์กรุ๊ป
จำกัดเกี่ยวกับธุรกิจที่น่าสนใจในวันนี้ขออนุญาตเรียกเฮียสุนะครับสวัสดี ครับได้ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ถ้าเล่าภาพรวมในเบื้องต้นให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ว่าบริษัทสุแอนสุนั้นทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ สุแอนสุคืออุปกรณ์ระบบน้ำ
เพื่อการเกษตรใช่ไหมฮะ ตั้งแต่ถุงเพาะชำ ครอบคลุมหมดเลยไหมครับ
เพื่อปลูกต้นไม้ กระถางต้นไม้ พอปลูกลงดินเสร็จคุณก็ใช้ท่อส่งน้ำระบบน้ำหยด
แม้กระทั่งสปริงเกอร์ของผม เหลือขั้นตอนสุดท้ายแปรรูปเท่านั้นที่ผมยังไม่ได้ทำ
แต่ก็ไม่แน่อีกอนาคต ปกติแล้วเราจัดจำหน่ายช่องทางไหนบ้างครับเฮียสุ
ของเรายังเป็นออฟไลน์อยู่ เรามีเซลล์ไปวิ่งทั่วประเทศ เราไม่ค่อยได้เน้นออนไลน์
เน้นค้าส่ง การทำค้าส่งแบบที่ผมทำเนี่ยข้อดีคือ เราพยายามผลักดันสต็อกของเราไปอยู่ตามร้านค้า
ให้เขาสต็อกสินค้าของเรา พอร้านค้าสต็อกเขาก็ต้องขายของที่เขาซื้อเราไป
แทนที่เราจะผลิตแค่ร้อยชิ้น คุณว่าถ้าเรามีลูกค้าหนึ่งร้อยคนคนละร้อยชิ้น คุณจะกลายเป็นเท่าไหร่
เยอะ มาก ครับ เห็น อำนาจของการทวีคูณไหมฮะ
การที่เราสามารถผลักสต็อกของเราไปอยู่ในร้านค้าแล้วเราก็เร่งกำลังผลิตของเรา
ซูอินซูทุกวันนี้เราผลิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันนะครับ ไม่มีวันหยุดครับ ครับ
เราจะเห็นว่าตลาดเกษตรในเมืองไทยจริงๆแล้วใหญ่มาก ประเทศไทยมีทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด
จังหวัดหนึ่งเรามีร้านค้าเป้าหมายสักห้าเจ้า นั้นร้านค้าเป้าหมายของคุณก็มีตั้งสามร้อยห้าสิบร้านค้า
นั้นตรงนี้แหละเป็นโอกาสของเราที่ทำอย่างไรเราถึงจะเข้าตลาดได้ก่อนคู่แข่ง
เฮียสุครับ นอกจากตลาดในประเทศแล้วทราบว่าสุแอนสุเองขยายตลาดไปที่ต่างประเทศด้วย
เวียดนาม แม้กระทั่งเราลองส่งไปของออสเตรเลียเราก็ทำสำเร็จ
เวลาเขาสั่งมาอย่างพม่าสั่งสปริงเกอร์ทีหนึ่งเป็นหลักหลายแสนตัว
พอเขาสั่งมาปุ๊บเราบอกเวลาเขาว่าอีกสิบห้าวันเราจะส่งเนี่ยเราต้องทำให้สำเร็จ
ถ้าขยายความเล่าที่มาที่ไปของบริษัทสุแอนสุรวมถึงจุดเด่น
นอกจากอุปกรณ์ระบบน้ำเพื่อการเกษตรแล้วเนี่ย
ตัวสปริงเกอร์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่น่าสนใจมาก
เล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าที่มาที่ไปของบริษัทสุขแอนสุข

นั่นต้องย้อนประวัติกลับไปนิดนึง
บ้านคุณพ่อแม่ผมเป็นร้านฮาร์ดแวร์ไม่ใหญ่
เมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อนกล้วยไม้บูมมาก
มีอยู่ปีนึงขาดแคลนแรงงานไม่มีคนรดน้ำ ครับ
เราก็เลยคิดว่าสปริงเกอร์จะเป็นตัวช่วย
นั่นก็เป็นครั้งแรกเราเริ่มผลิตสปริงเกอร์ตัวแรกเลย
ตอนนั้นเรายังไม่มีโรงงานเราก็ไปจ้างเขาผลิตแล้วก็ขาย
แล้วพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ
จากค้าปลีกก็กลายเป็นค้าส่ง
พอดีบริษัทหนึ่งที่ผมซื้อของเขาเยอะๆเขาเลิกกิจการ

ผมได้ฝ่ายการตลาดฝ่ายขายเซลล์ของเขามาครบ
ได้รายชื่อลูกค้ามาทั้งประเทศเลย

แล้วเราก็โตขึ้นแบบเป็นสิบเท่าเลยคราวนี้
พอเราเริ่มผลิตเราก็เริ่มออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ
ผลิตภัณฑ์ที่เราขายทุกวันนี้ผมเป็นคนออกแบบทั้งหมด
เพราะว่าถ้าคุณจะออกแบบสปริงเกอร์ถ้าคุณไม่รู้นิสัยของต้นไม้อะ
รู้ไหมว่าต้นไม้เขากินน้ำของเราอยู่ตรงไหน

นั้นเวลาผมแอบหว่านสปริงเกอร์ผมต้องรู้ว่า
เราต้องมีรัศมีน้ำแค่ไหน
องศาน้ำของเราอะจะสูงแค่ไหนเพื่อจะไม่โดนลูกไม่โดนดอกของเขา
เพราะถ้าเราน้ำไปโดนปั๊บเนี่ยดอกมันจะเสีย ลูกก็จะออกน้อย
นั้นองศาน้ำของสปริงเกอร์ต้องไม่สูงจนเกินไปที่ไปเปียกดอกเขา
ที่เฮียสุเล่ามาตอนแรกบอกว่าช่วงแรกๆของการทำธุรกิจ
ขายได้ ร้อยห้าสิบ บาท รู้สึกเหนื่อยท้อรู้สึกไม่อยากทำต่อแล้วบ้างไหมครับ เออ
ผมคิดว่าทุกคนต้องเป็นนะเรื่องท้อ
แต่ผมเป็นคนมองมุมบวก ผมเชื่อว่าชีวิตทุกคนมีความหวัง
แล้วความฝันเป็นจริงได้ถ้าคุณไม่ล้มเลิก
คุณหกล้มคุณก็ปัดแข้งกัดขาสะอาดแล้วคุณก็เดินต่อ
ตอนที่เราจะขยายธุรกิจจากเดิมเนี่ยเราเริ่มจากขายปลีกขายส่ง
แล้วก็มาเป็นผู้ผลิตและจำหน่าย
การเปลี่ยนผ่านแต่ละระยะแต่ละช่วงอะครับ มันมีความยาก
หรือว่ามีสิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างครับ
ส่วนหนึ่งผมอาจว่ามาจากโชคชะตาหรือชะตาชีวิตนะ
แต่ส่วนหนึ่งต้องมาจากความสามารถและความสนใจเฉพาะคน
ถ้าคุณไม่มุ่งมั่นจริงๆอะปัญหาหลายๆอย่างไม่มีทางผ่านไปได้
เพราะปัญหาบางอย่างมันยากเกินกำลัง แต่อาศัยผมมีธนาคารกรุงเทพ
ทุกๆ ครั้งที่ธนาคารกรุงเทพจัดสัมมนา
ผมจะเป็นตัวแทนของแบงก์กรุงเทพสาขาหนองแขมกับบางแคไปเสมอ
คือธนาคารกรุงเทพก็ให้ความช่วยเหลือทั้งเรื่องความรู้
เรื่องของแหล่งเงินทุน รวมทั้งการให้เราไปอบรมต่าง
มีอยู่ปีหนึ่งเขาให้ไปอบรมเรื่องการลดต้นทุนการผลิต
อันนี้เขาส่งเราไปอบรมจากอาจารย์ที่เก่งๆระดับประเทศมาให้กันเลย
แล้วเราก็ค้นพบว่าเขาเสนอให้ผมเปลี่ยนเครื่องจักรในโรงงานผมใหม่
เครื่องจักรเก่าเนี่ยราคา สี่ห้าแสน แต่เครื่องใหม่ราคาเป็นล้านทั้งนั้น
เราเปลี่ยนทีเดียว สามสี่สิบ ตัวนี่เป็นเงินเยอะมาก ครับ
ซึ่งตอนนั้นน่ะเราก็เป็นกังวลใจว่าเราจะทำได้หรือเปล่า
มาทดลองดูว่าของใหม่ที่แพงๆเนี่ย มันจะคุ้มค่าได้อย่างไร
ทำไมบริษัทใหญ่ๆก็ถึงซื้อเครื่องใหม่กันแล้ว
แต่การที่เราได้เครื่องจักรใหม่ หนึ่ง capacity กำลังการผลิตของเขาเหนือกว่าเครื่องเก่า สอง เป็นเครื่องกึ่ง auto ใช้พนักงานน้อย
เครื่องใหม่กำลังผลิตเพิ่มขึ้นเป็น๙เท่า

เสร็จแล้วค่าไฟมันดันถูกกว่าอีกสามเท่า
คุณว่ากำไรผมเพิ่มขึ้นไหม?

ก็คือการตัดสินใจเปลี่ยนเครื่องจักรใหม่ทั้งโรงงานในครั้งนั้น

แล้วก็เพิ่มโอกาสในการทำกำไรให้กับธุรกิจของเรา ด้วยถูก ต้องครับ
มีวิธีการยังไงครับในการทำตลาด

ผมคิดว่าคุณภาพของสินค้าต้องมาก่อนนะ
คือความถูกอะคุณขายบาทหนึ่งถูก

ราคาไม่ใช่ตัวชี้วัดว่าถูก

ที่จะชี้วัดว่าสินค้าเราถูกไหม

แต่ราคาเป็นราคาที่จับต้องได้

ตัวถูกๆแล้วก็มีตั้งแต่ ยี่สิบ ตังค์

ตอบโจทย์ตรงความต้องการกับพี่น้องเกษตรกร ถูกต้อง
นอกจากนี้มีกลยุทธ์หรือว่าจุดแข็งอื่นๆอีกไหมครับ
สู่ที่ทำให้เรานั้นชนะคู่แข่งได้ครับ
ความสำเร็จไม่วัดที่ขายได้เท่าไหร่หรือขายเยอะเท่าไหร่
ความสำเร็จของผมวัดที่ว่าเหลือเท่าไหร่

คุณต้องวัดว่าคุณเก็บหอมรอมริบแล้วเหลือไหม
และสามารถต่อยอดสร้างธุรกิจ

อันนี้คือความสำเร็จที่แท้จริงสำหรับผม
หัวใจสำคัญของการดูแลลูกค้าสำหรับสุแอนสุเนี่ยคืออะไรครับ
การดูแลลูกค้าของผมเนี่ย
ผมทำลูกค้าให้เป็นญาติเป็นเพื่อน
ถ้าคุณขายตัวคุณให้ลูกค้าได้แล้วลูกค้ายอมซื้อยอมรับในตัวคุณนะ

ขายตัวก็คือขายความรู้ความสามารถ
ขาดความน่าเชื่อถือความรับผิดชอบ

ผมเรียกว่าขายตัวให้ลูกค้า

ลูกค้าผมทุกคนซื้อผม

มีการสนับสนุนสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนด้วยใช่ไหมครับ

ผมก็รู้จักกรรมการชุมชนเยอะ ผมแก้ปัญหาด้วยการส่งสปริงเกอร์ของผมไปประกอบที่เขา
จะมีหัวหน้ากลุ่มมารับสปริงเกอร์ที่โรงงานผมทุกวัน แล้วก็ส่งไปประกอบ
แล้วเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งก็เอาไปคืนผมอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ทุกวัน
พอถึงวันเสาร์ก็ทำรายการว่าใครได้เงินประกอบด้วยเท่าไหร่ ก็ให้ไปรับเงินสดที่ผมทุกๆวันเสาร์
เป็นการสร้างอาชีพ โดยคุณสามารถอยู่ที่บ้านได้ ผมมีคู่หนึ่งอายุสักเจ็ดสิบกว่าทั้งผัวทั้งเมียเลย
แล้วก็ทั้งเดี๋ยวนี้คุณเชื่อไหมว่าสัปดาห์หนึ่งเขามีรายได้จากผม แปดพัน บาท
คุณคิดว่าครอบครัวหนึ่งมีรายได้สัปดาห์ละ แปดพัน เนี่ยเขาอยู่ได้ไหม โอ้สบายฐานะเขาเปลี่ยนเลย อืม
ครับเฮียสุครับในช่วงที่เฮียสุเจอกับวิกฤตที่ท้าทายแต่ว่ากลายเป็นโอกาส
เช่น หลายคนเจอกับพิษเศรษฐกิจต้มยำกุ้งเมื่อปี สี่สิบ เจอกับวิกฤตโควิด สิบเก้า
แต่สำหรับสุแอนสุบอกว่านั่นคือโอกาสที่ทำให้เรานั้นสามารถเติบโตได้เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
ผมมีเพื่อนคนหนึ่งมันว่าผมว่ารวยตอนความทุกข์ของคนอื่นเขา แต่ผมพูดเสมอว่าไม่ใช่
การที่เขามีผมอะทำให้ผมลดต้นทุนให้เขาได้ นั้นในภาวะวิกฤตอย่างเช่นปี สี่สิบ เนี่ย
บริษัทไฟแนนซ์ห้าหกไฟแนนซ์ปิดตัวไป คุณว่าคนตกงานเท่าไหร่
เยอะครับตอนนั้นเป็นหมื่น แล้วยังมีคนต่อเนื่องอย่างเช่นคนที่ฝากเงินไฟแนนซ์แล้วไม่ได้เงินคืนเนี่ย
เกิดเยอะมาก พวกนี้เขากลับไปต่างจังหวัดไปทำอะไรกัน

พอทำเกษตรคนหนึ่งทำเยอะหน่อยรดน้ำไม่ไหวหรอก
ก็ต้องซื้อสปริงเกอร์ซื้อท่อซื้ออุปกรณ์จากเรา
นั่นจะเป็นโอกาสเราที่ตลาดมันโตขึ้นในภาวะวิกฤต
ซึ่งถ้าเป็นธุรกิจอื่นๆน่ะตลาดมันน่าจะตายนะ น่าจะแฟบลง
แต่สำหรับระบบน้ำแล้วตลาดมันโตขึ้น

ส่งออก ตอนนี้ผมเริ่มแล้ว
เมื่อสองสามเดือนก่อนผมไปออกงานบ้านและสวน
ผมได้เรียนรู้ว่า เราได้เจอคู่ค้าที่หลากหลายมาก
ตั้งแต่เจ้าของธุรกิจคนส่งออกหรือชาวสวนรายใหญ่

แล้วผมก็ได้ลูกค้ามาหลายคนซึ่งคุ้มค่ามาก
เพราะว่าเขาสนใจที่จะนำสินค้าเราส่งออกไปแทนเรา
ก็คือขยายตลาดกว้างขึ้นไกลขึ้น ใช่ครับใช่

ซึ่งไม่รู้เคยได้ยินไหมว่าซาอุมาติดต่อรัฐบาลคราวที่แล้วเนี่ย ครับ
เขาสนใจจะซื้อต้นไม้เราประมาณห้าร้อยล้านต้น แล้วตอนนี้เริ่มทยอยส่งมาแล้วด้วยแล้วถามว่าพอปลูกเสร็จแล้วเขาต้องใช้สปริงเกอร์ไหม ต้องใช้ เขาก็เลยมาติดต่อผมใช่ครับ อื ม
เพื่อจะให้ผมไปดูงานให้เขาซึ่งอีกไม่นานผมจะไปซาอุ

แล้วนอกจากนี้เนี่ยในส่วนของสินค้าของเราล่ะครับ

โดยเฉพาะสปริงเกอร์เนี่ยเราจะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มันว้าวขึ้นไปกว่าเดิมยังไง

ลูกสาวคนโตผมแต่งงานแล้วก็มีหลานชื่อวายุ
สปริงเกอร์ซีรีส์ใหม่ผมชื่อวายุ

สปริงเกอร์วายุจะทำมาเพื่อใช้กันในนาข้าวเท่านั้นกับพืชไร่
ซึ่งเราจะทดลองใช้เนี่ยอีก สองสาม เดือนข้างหน้าที่แปลงที่เขาย้อยเพชรบุรีนี่แหละ
เราจะปลูกข้าวทดลอง ห้า สายพันธุ์แล้วก็ใช้สปริงเกอร์
สปริงเกอร์ตัวเนี้ยเขาพิเศษคือเขาเปลี่ยนนมหนูได้
คือสปริงเกอร์แต่ละตัวสมมติตัวนี้ให้น้ำสามลิตร ตัวนี้ให้น้ำสี่ลิตร ตัวนี้ให้น้ำห้าลิตรยังไงนะครับ
แต่สปริงเกอร์ตัวนี้เราสามารถจะทำเป็น สาม ลิตร สี่ ลิตร ห้า ลิตร หก ลิตรได้
ต้นไม้เล็กๆที่ผมเล่าอะ รากเขาอยู่ไหนตอนเล็กๆเขาก็อยู่รอบๆโคนต้น
นั่นเราต้องการรดน้ำไปไกลๆไหมไม่ต้องการ เราต้องการรดน้ำแค่ สามสิบ เซน ห้าสิบ เซนเพื่อให้เขาโต
แต่พอเขาโตไประดับหนึ่งแล้วเนี่ยทรงพุ่มมันโตขึ้นไปอะ ทำยังไงให้สปริงเกอร์ตัวเก่าเนี่ยยังใช้ได้อยู่
แล้วเราก็ทำขายไปขายดีมากตอนนี้ผลิตขายดีมาก ลูกค้าบอกคิดได้ยังไงบอกก็ไม่รู้เป็นนักคิดก็คิดไปเรื่อยลองทำไปเรื่อย
สิ่งแรกผมเชื่อเรื่องชีวิตมีความหวังเสมอ ทุกคนมีโอกาสตั้งตัวได้และร่ำรวยเสมอ อยู่ที่ว่าคุณพร้อมที่จะจับมันหรือยัง คุณมีความรู้พอหรือยังในสิ่งที่คุณทำ และหัวใจสำคัญคือต้องมีเป้าหมาย มีความฝัน สร้างแรงบันดาลใจขึ้นมาเพื่อทำในสิ่งนั้นๆ และสิ่งที่สำคัญสุดท้ายก่อนจะประสบความสำเร็จการลงมือทำ ไม่งั้นบางคนเนี่ยคิด
เยอะไอเดียดีมากเลยคิดคิดคิด แต่ไม่ลงมือทำแล้วมันจะได้เรื่องอะไร มันไม่มีทางสำเร็จถ้าคุณไม่ลงมือทำ เป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากครับวันนี้ วันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้เห็นไอเดียในการทำธุรกิจนะครับ บริษัทสุแอนสุอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดเนี่ยเริ่มต้นจากความเชื่อและความฝันที่ว่าธุรกิจการเกษตรนั้นจะไปได้ไกลและมองเห็นโอกาสครับ อย่างที่เฮียสุบอกเอาไว้นะครับว่าขอให้เชื่อว่าทุกชีวิตเรามีความหวัง
เสมอ และเรามีโอกาสเสมอ เรามองเห็นโอกาสนั้นที่สำคัญที่สุดคือการลงมือทำ สุแอนสุนั้นให้ความสำคัญกับการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพดีในราคาที่เหมาะสม ใช้เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยในการลดต้นทุนการผลิต และให้ความสำคัญ ให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ ให้ความสำคัญกับลูกค้า ศึกษาความต้องการของลูกค้า ข้อมูลของลูกค้าต่างๆ เพื่อจะได้ผลิตสินค้าที่ตรงตามความต้องการ และดูแลลูกค้าเปรียบเสมือนกับ
เปรียบเสมือนกับคนในครอบครัว และนอกจากนี้ก็จะมีเคล็ดลับในการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการทำ เอ็ม แอนด์ เอ เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับ รวมทั้งการทำตลาดทั้งในประเทศต่างประเทศควบคู่กับทางออนไลน์ที่กำลังศึกษาเรียนรู้และก็พัฒนาอยู่ เหล่านี้ทำให้บริษัทสุแอนด์สุอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดประสบความสำเร็จเป็นที่น่าไว้วางใจ และนั่งอยู่ในใจของลูกค้าโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกร ดังนั้นหมดปัญหาเรื่องน้ำ
กำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู To Your Ears เอส เอ็ม อี Scale Up brought to you by ธ